อยู่ในโลกโซเชียลเพราะว่ามีคลิปที่หนุ่มหัวร้อนคนหนึ่ง
บุกเข้าไปถึงสำนักงานเทศบาลของนครราชศรีมา
เข้าไปตบข้าราชการในห้องทำงานเลยนะฮะ
เดี๋ยวดูนะผู้ชายคนนี้เดินดุยมาแล้ว
ตบเลยครับก่อนจะตบต่อว่าก่อน
ถามก่อนเลยว่ามึงจะยิงกูเหรอนะฮะ
เกิดเหตุอะไรขึ้นในสำนักงานเทศบาลแห่งนี้
ในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
อกจากที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เผยแพร่กันอยู่ในโลกโซเชียลเป็นข่าวดังออกมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะไปพูดคุยกับทั้งผู้เสียหายแล้วก็
แจ้งความด้วยนะครับก็ที่เห็นนี่แหละครับ
สวมเสื้อเชิดเดินตรงปรีเข้าไปหาเจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่ง
พร้อมกับชี้หน้าด่าท้าดวนปืนก็อย่างที่ผมบอก
เขาพูดขึ้นมาว่ามึงจะยิงกูเหรอจากนั้นใช้มือขวาตบเข้าที่ใบหน้าของผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงเนี่ยเซเกือบจะล้มก่อนที่จะมีน่าจะเป็น หัวหน้างานนะนะ
เข้ามาห้ามปรามนะครับแล้วก็บอกให้ทุกคนใจเย็นนะฮะ
แต่คุณดูคนในห้องสิข้าราชการในห้องตกอกตกใจกันหมดนะครับ
หลังเกิดเหตุนางสาวสุวิชาเมฆฉาหรือว่าบิ๋มอายุสี่สิบสองปี
เจ้าหน้าที่เทศบาลที่ถูกผู้ชายตบหน้า
นำคลิปหลักฐานนี้พร้อมกับใบรับรองแพทย์
ผลการตรวจร่างกายเข้าแจ้งความที่สภ.ปากช่องแล้วนะครับ
ซึ่งบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายอานัทกริตยาหรือว่านัท
เป็นสามีของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในสำนักงานเดียวกันกับผู้เสียหายนี่แหละครับ
จากการสอบสวนนางสาวสุวิชาผู้เสียหาย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็อยู่ในที่ทำงานนะก็พูดก็คุยกับเมาส์มอยอะไรแบบนี้นะครับ
นั่งทำงานอยู่ได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน
ว่าเดี๋ยวจะนำตู้เย็นที่บ้านมาไว้ที่สำนักงานดีกว่า
เพราะตู้เย็นที่สำนักงานอาจจะมีไม่เพียงพอไม่พอใช้นะครับ
อันนี้ก็เป็นการพูดเล่นกันนะครับ
เพื่อนของเธอก็เลยพูดเชิงหยอกล้อว่า
เอาตู้เย็นมาแล้วเอาที่นอนหมอนมุ้งมาด้วยเลยสิ
เอาของใช้ส่วนตัวมาด้วยเลยเผื่อจะโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน
เหมือนกับพนักงานอีกคนนึงที่ถูกสามีไล่ออกจากบ้าน
นี่ยังมาหลับมานอนอยู่ที่ห้องทำงานได้เลย
หมายถึงก็พูดจาพาดพิงไปถึงอีกคนนึงนะฮะ

ตัวของนางสาวสุวิชาก็พูดตอบกลับไปบอกว่า
โอ้โห ถ้าใช้คำพูดแบบถ้ากูมีแฟนแบบนั้นนะโอ้โหไม่เอาไว้หรอกนะฮะประมาณอย่างนี้นะครับ
ทำให้รุ่นน้องคนหนึ่งไม่พอใจคิดว่าตัวนางสาวสุวิชาพูดประชด
เพราะมันมีคำที่ไม่สุภาพด้วย แต่ทีนี้นางสาวสุวิชาก็บอกว่ากับรุ่นน้องคนนั้นนะ
ก็ได้ไปปรับความเข้าใจกันแล้วแล้วก็ขอโทษไปแล้ว
บอกพี่ไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้นก่อนที่รุ่นน้องเนี่ยจะกลับไปเล่าให้กับสามี
ก็คือนายอานัทฟัง แล้วทีนี้นายอานัทก็รู้สึกว่า นางสาวสุวิชาเนี่ยพูดพาดพิงแบบนั้น
ทำให้เกิดความอับอายก็เลยบุกมาถึงสำนักงานเทศบาลในอำเภอปากช่องนี้เลยครับ
หนูขอโทษน้องเขาไปแล้วถ้าหนูพูดผิดหนูขอโทษน้องเข้าไปแล้ว
แล้วก็หนูไม่มีเจตนาจริงจริงมันเป็นเหมือนคำพูดล้อเล่นกันในกองในห้องอะค่ะ
แต่อาจจะกระทบจิตใจเขาซึ่งเราก็รับรู้ในส่วนนี้แล้วเราก็ขอโทษเขาไปแล้ว
หนูก็คิดว่ามันจะจบแต่หนูไม่รู้ว่าน้องอะเขาไปพูดกับสามีเขาว่ายังไง
ว่าอยู่ดีมาพูดถึงปืนว่าหนูท้ายิงปืนกับเขาท้าดวนเขา
ก็เลยแบบหนูก็เลยงง
แต่เอาจริงนะคุณสืบสกุลมันเป็นเรื่องที่ไปสื่อสาร
ก็ไม่รู้น้องคนนั้นไปบอกกับสามีว่ายังไงด้วย
เพราะว่าเหตุการณ์พูดคุยล้อเล่นกันวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
แต่ทีนี้วันที่เกิดเหตุคือสามสิงหาคม
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปากช่อง
นายคมกริจลิ้มปัญญาเลิศพูดนะ
บอกว่าการทำร้ายร่างกายมันเป็นเรื่องของผู้เสียหายที่จะดำเนินการเอง
แต่ว่าเทศบาลจะเอาผิดเอาผิดสามีเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ฐานบุกรุกสถานที่ราชการ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยตัวนายกเทศมนตรีก็นั่งอยู่ในห้องทำงานเนี่ยนะ ใช่ฮะ
เหมือนกับไม่เกรงใจไม่ให้เกียรติกันทั้งที่ภรรยาของนายอานัท
ก็คือน้องคนนั้นยังทำงานอยู่ในเทศบาล
ครับตอนนี้ทางเทศบาลเองนะฮะก็มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรเทศบาล
เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนั้นในฐานบุกรุกสถานที่ราชการด้วยนะฮะ
ก็ทราบว่าในเบื้องต้นมีอาชีพขายโรตีในตลาดปากช่องนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความที่นางสาวสุวิชาไปแจ้งความไว้นะครับ
ก็ทางด้านตำรวจสพปากช่องจะออกหมายเรียกนายอานัทมาสอบสวน
เพื่อแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะ
ส่วนเพื่อนร่วมงานของนางสาวสุวิชาผู้เสียหายเนี่ย
ก็จะมีการเชิญตัวมาสอบมาสอบสวนเหมือนกันในฐานะเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งวันนี้นายอานัทผู้ก่อเหตุได้มีการนัดผู้สิทธิ์ข่าวจะให้สัมภาษณ์
เคลียร์ใจเหมือนกันถึงสาเหตุที่เขาเองทนไม่ไหว
ต้องบุกเข้าไปก่อเหตุดังกล่าวก็นัดให้สัมภาษณ์ที่สภ.ปากช่องนะครับแต่ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็รอไม่ได้มาตามนัดฮะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ
ใจกันนะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงไปกว่านี้นะครับ